ดูพ่อแม่วอนให้สื่อช่วยตามหาลูกชายหน่อย

หายไปอย่างไร้ร่องรอยเนี่ยเป็นปีแล้วนะครับเนี่ย
ลูกชายเกณฑหารแล้วก็ไปฝึกที่กองทัพเรือ

ผู้เป็นพ่อและแม่เนี่ยร้อนใจมากนะครับบอกว่าโอ้โห
ตามหาอยู่หนึ่งปีพยายามติดต่อ
เพราะลูกเคยประสบอุบัติเหตุแล้วก็ลูกสติไม่ดีนะครับ
ผู้ที่เป็นพ่อแม่ก็คือนายสมรสินสิริกับนางแสงอรุณบูรณาศุกร์
เป็นพ่อแม่ของนายสมภพสินสิริอายุ ยี่สิบสาม ปี
พ่อแม่บอกว่าลูกชายเป็นพลทหารเกณฑ์
ที่หายตัวไปนานกว่า หนึ่ง ปีอย่างไร้ร่องรอยนะครับ
อยากให้สื่อช่วยประกาศตามหาตัวของนายสมภพสินสิริลูกชายหน่อยนะครับ
โดยผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเองกับภรรยา
มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำ
อยู่ที่สี่แยกระกาบ้านระกาที่ตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรำนะครับ
เมื่อปี หกสิบเนี่ยลูกชายเข้าเกณฑ์ทหารจับได้ใบแดงแล้วครับแล้วก็ถูกส่งไปฝึก
ต้นสังกัดทหารเรือค่ายกรมยุทธศาสตร์

ตำบลศาลยาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ
ในช่วงหกเดือนแรกก็มีการฝึกลูกชาย
แล้วก็ได้รับอนุญาตให้กลับมาเยี่ยมญาติที่บ้าน

แต่ทีนี้มันมีอีกครั้งหนึ่งที่ลูกชายกลับมาที่บ้าน
เมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีหกสอง
แต่ครั้งนี้ทางต้นสังกัดแจ้งมาที่ญาติที่บ้าน
พ่อแม่ได้รับแจ้งบอกว่าลูกชายหนีทหารมา
พ่อแม่ก็เลยต้องพาลูกชายไปส่งที่ค่าย
ใช่ไหมคือเช้าวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ย
อาสาพาตัวลูกชายไปส่งถึงหน้าค่าย

โดยไม่ได้หันไปมองว่าลูกชายเข้าไปในค่ายหรือยัง
แต่ตั้งแต่นั้นแหละครับหนึ่งธันวาคมไม่สามารถติดต่อลูกชายได้อีกเลย
พยายามตามหาและแจ้งคนหายไว้หลายแห่งแต่ก็ไม่มีวี่แวว
โดยค่ายทหารต้นสังกัดที่นครปฐม
ก็ติดต่อมาสอบถามตลอดเลยนะ
ว่าพ่อแม่เจอหรือยังเจอพลทหารนี้หรือยัง

คือทางค่ายก็บอกในวันที่หนึ่งธันวาคมนั้นน่ะ

ไม่ได้เข้าค่ายนะฮะทางด้านของผู้เป็นแม่
คือนางแสงอรุณก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่สามีกลับ

ก็ได้มีทหารในค่ายโทรศัพท์มาสอบถามว่าลูกชายหายไปไหน

ทีนี้พ่อแม่ก็ช่วยกันออกตามหาที่จังหวัดนครปฐม
จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้
จึงอยากให้ผู้พบเห็นหรือว่าทราบเบาะแสเนี่ย

ขอให้ผู้พบเห็นแจ้งหรือว่าติดต่อกลับนะครับ

ถ้าได้ยินข่าวนี้ขอให้ติดต่อกลับทางบ้านหน่อย
ให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้ด้วยคือหน้าจอนี้ฮะ
แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า สาม หก เพราะว่าหัวอกพ่อแม่ตอนนี้ใจจะขาดอยู่แล้วคุณ
ไม่รู้ว่าลูกเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะครับ
แต่พ่อแม่บอกว่าหรือว่าลูกอาจจะหาทางกลับบ้านไม่ได้
เพราะว่าลูกเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อสิบสี่ปีก่อน
หลังจากนั้นคือความสามารถด้านสมองพ่อแม่บอก
คือไม่เต็มร้อยลูกอาจจะสติไม่ดี
ก็เลยกลับบ้านไม่ถูกนะครับ